เพราะว่าเธอก็มีเรื่องที่ถึงกับหัวเราะไม่ออกขำไม่ออกเหมือนกัน
ดีเจต้นหอมสกุลตลาค่ะ
คุณค่ะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ต้นหอมเนี่ยหลายคนรู้ว่าเธอทำธุรกิจส่วนตัวด้วย

ต้นหอมบอกว่านี่ค่ะติดหนี้สินรุงรังไปหมด
แต่ว่าเธอก็ไม่ท้อปีนี้ขอลุยธุรกิจต่อ
แล้วก็ดันเจอปัญหาอีกเพราะลูกค้าเนี่ยสั่งของแต่ว่าไม่มีของให้
เพราะว่าแพ็คเกจที่ทำที่จีนเนี่ยหยุดช่วงปีใหม่พอดีติดตรุษจีน

แต่ว่ามันสอนเราอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยชีวิตคนเรามันประมาทไม่ได้นะ
เพราะว่าวันหนึ่งที่มันเกิดล้มขึ้นมาเนี่ยโหเราแทบเราแทบไม่เหลืออะไรเลย
แล้วก็เอาล่ะเราลุกขึ้นมาสู้ใหม่
จีนเป็นประเทศที่ปิดตุดจีนยาวมาก

ใช่ฉะนั้นเขาจะปิดอยู่ประมาณครึ่งเดือน
ขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อของเรา
แต่เราจะบอกว่าของแถมเราแถมให้แน่นอน
ขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับลูกค้าที่รอของอยู่ก็รอกันนิดนึงแล้วกันนะ
ส่วนเรื่องลูกจากน้องชายแท้เนี่ยค่ะ
ต้นหอมบอกว่าขอให้ทุกคนเรียกว่าเป็นลูกของเธอ

เพราะว่าเธอเองเขาบอกว่ายังไม่คิดจะแต่งแบบจริงจัง
แล้วก็สอดคล้องกับที่หมอดูเนี่ยทักบอกว่า
คนราศีตุลถ้าโสดแล้วจะรวย
งานนี้ต้องไปถามดูซิว่าหนุ่มสันเนี่ยเขางอนน้อยใจหรือเปล่าค่ะ
น่าเสียเล็กน้อยแต่ก็คือหอมว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คนเลือกแหละ

ชีวิตคนเราต้องการความสุขมีคู่ก็รวยได้

คิดว่ามดลูกน่าจะไม่ทำงานหมดอายุไปแล้ว

ก็หอมว่ามันโฟกัสเปลี่ยนไปแล้วอะไปที่ลูกแล้วอะ
เรื่องแต่งก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีถ้ามันมีช่วงเวลาที่เหมาะสม
หรือมันถึงเวลาจริงอะไรอย่างนี้ค่ะก็อาจจะมีวันนั้น
ความรวยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ที่สุดของทุกคนเสมอไป
บางคนเขาบอกว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรารวยมากแค่ไหน
แต่อยู่ที่ว่าเรามีความสุขกับณปัจจุบันที่เราอยู่มากน้อยขนาดไห

เห็นทำรอยกงรายการอยู่กับเพื่อนก็เฮฮาสนุกสนานดี